เดี๋ยวเราจะเปิดคลิปเหตุการณ์ประทึก

และพาดหัวไว้แบบนี้ครับตำรวจปืนโหด
ฉุนท่อไอเสียจักรยานยนต์ดัง

ไปดูภาพที่มีคนถ่ายไว้ได้นะฮะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ

เมื่อคืนนี้ทางด้านของตำรวจสนธรรมศาลา
ก็รับแจ้งเหตุยิงกันเสียชีวิต
ที่หน้าบ้านเล็กที่ สามร้อยหกสิบเก้าทับเก้าสาม

ถนนพุทธมนตรสายสี่แขวงและเขตทวีวัฒนา
รายงานผู้บังคับบัญชาบรุษไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่บนถนนหน้าบ้านเลขที่ สามร้อยหกสิบห้าทับเก้าสามเก้า นี้
ซึ่งเปิดเป็นร้านส่งหมูกระทะ
พบศพของนายเกรียงศักดิ์สอนทองอายุสามสิบห้าปี
เป็นคนงานส่งหมูกระทะ
สภาพศพสวมกางเกงยีนขาสามส่วนไม่สวมเสื้อ
หงายอยู่กลางถนนตรวจสอบพบบาดแผล
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมหลายนัดหลายจุดนะคุณ
บริเวณด้านหลังหนึ่งนัด ท้ายทอยหนึ่งนัด ราวนมซ้ายหนึ่งนัด แขนขวาหนึ่งนัด
ปลอกกระสุนและหัวกระสุนขนาดเดียวกันตกเกลื่อนอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ
จากการสอบสวนนายสอนทองเบาะอายุ สามสิบ ปี ซึ่งเป็นเจ้าของร้านหมูกระทะ
เปิดเผยครับว่าตัวเขาเองเซ้งกิจการส่งหมูกระทะมาได้ประมาณ สาม เดือน
ส่วนผู้ตายนะครับก็คือนายเกรียงศักดิ์ เป็นลูกน้องนะครับเป็นลูกน้องที่มาทำงานด้วยกันตั้งแต่ต้น

ก่อนเกิดเหตุลูกน้องคนนี้ขับรถของลูกน้องอีกคนหนึ่ง
เพิ่งจะมาทำงานได้สี่วันออกไปทำธุระข้างนอก
แล้วไปพบเข้ากับดาบตำรวจสิริมงคลทองสุก
เป็นพบหมู่จราจรสนธรรมศาลา

ซึ่งห่างจากบ้านหมูกระทะไปแค่หนึ่งหลังเท่านั้นเองนะคุณ

ดาบตำรวจสิริมงคล ก็บอกว่ารถที่ผู้ตายขับเสียงดัง

แต่ตอนนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ก่อนเกิดเหตุนะครับผู้ตายกำลังกวาดขยะทำความสะอาดอยู่หน้าบ้าน
ดาบตำรวจสิริมงคล ก็ย้อนกลับมาบอกนายเกรียงศักดิ์ผู้ตายอีกครั้ง
บอกว่าให้ไปเปลี่ยนท่อซะ
ถ้าไม่เปลี่ยนนะหนวกหูแบบนี้เดี๋ยวจัดการให้นะ

ซึ่งนายเกรียงศักดิ์ผู้ตายก็บอกว่ารถคันนี้เป็นรถของเพื่อน

ยังไม่ได้เอารถไปเปลี่ยนท่อเลย
แต่ตอนที่ให้คำตอบไปทำให้ดาบตำรวจสิริมงคลไม่พอใจ
เพราะถือว่าเป็นการปฏิเสธไม่ยอมเอารถไปเปลี่ยนท่อซะ
ดาบตำรวจสิริมงคลนะครับชักปืนออกมากราดยิง
และผู้ตายวิ่งหนีเข้าไปในบ้าน
ดาบตำรวจสิริมงคลยังตามไปยิงซ้ำจนเสียชีวิต
ก่อนที่ดาบตำรวจสิริมงคลจะหลบหนีไป
แล้วกลายเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะคนในร้านขายส่งหมูกระทะสามารถถ่ายภาพไว้ได้
และคนในบ้านก็โอ้โหตกอกตกใจกับเหตุที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกให้คนถ่ายนะคนถ่ายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะ
ถ่ายไปก็ต้องวิ่งหลบกระสุนเข้าไปอยู่ด้านห้องข้างหลัง
ขณะเดียวกันชายที่ถูกยิงก็วิ่งเข้ามาล้มอยู่หน้าบ้าน
ถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงนะจะเห็นคนในบ้านเนี่ย
ก็บอกให้คนที่ถ่ายซึ่งเป็นผู้หญิงหลบเข้ามาหลบเข้ามา
หลบเข้ามา นิวนิวหลบมาดิ

หลังเกิดเหตุตำรวจสนธรรมศาลา
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของดาบตำรวจสิริมงคล
ก็คือตำรวจสอนอเดียวกันเนี่ย
ต้องตามจับกลุ่มตัวตำรวจสอนอเดียวกันนะคุณ

ก็ผู้บังคับบัญชาพยายามโทรศัพท์หาดาบตำรวจสิริมงคล

ก็ประสานไปทางภรรยาและก็ญาติของดาบตำรวจสิริมงคล
เกลี้ยกล่อมให้ดาบตำรวจนั้นมามอบตัวนะครับ
ส่วนขั้นตอนต่อไปก็ต้องขอสารออกหมายจับ

ให้พิจารณาการออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ
ถือเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เลยนะครับ